ช่วงนี้หลายคนอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัว
ผู้หลักผู้ใหญ่แน่นอนว่าลูกหลานเนี่ย

สถานการณ์โควิดด้วยนะคุณผู้ชม
รวมไปถึงอยู่บ้านนานผู้ใหญ่ก็เหมือนเด็กนี่แหละ
เดี๋ยวจะเบื่อค่ะคุณผู้ชมก็ต้องหากิจกรรมน่ารัก

ไปดูกันที่คุณยายมารสีพูดชื่อนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะจำได้นะ
เพราะว่าผลงานคุณยายเนี่ยโอ้โหเป็นที่ประจักษ์มาหลายปีเลยคุณผู้ชม
ดิฉันเกิดมาพูดอย่างนี้เลยดิฉันเจอคุณยายแล้ว

บอกเลยว่าตอนนี้คุณยายมารสีอายุหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วบอกว่าเป็น๑๐๐ปีที่สุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีมาก
แล้ววันก่อนเราได้เห็นคลิปที่คุณยายมารสีนี่ไง
ออกมาขยับร่างกายนะคะโดยพี่อ้อยจิรวดีเนี่ย
ลูกสาวก็ได้โพสต์คลิปคุณยายเอาไว้ในไอจีค่ะ
พร้อมกับเขียนข้อความว่าบนหูชาทั้งวันเลย
พี่เลี้ยงก็เลยต้องปลุกใจกันซะหน่อยค่ะ
คนแก่ก็แบบนี้แหละต้องหาอะไรให้เขาเพลินจะได้ลืม
เห็นคลิปแล้วอดยิ้มตามไม่ได้ค่ะ
คุณยายก็ออกลีลาท่าทางกระฉับกระเฉงอยู่ไม่น้อยเลย
แล้วก็แจกรอยยิ้มสดใสอีกด้วยค่ะ

กระฉับกระเฉงมากคุณยายแข็งแรงจริงนะฮะ
เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอเพิ่มมีความแบบความมีชีวิตชีวาหน่อยอีกหนึ่งคลิปนะคุณผู้ชมนะ
กับโมเมนต์ที่คุณยายลุกขึ้นมาจับแปลงแต่งหน้า
น้องนัทระวังเลยคุณยายเตรียมเข้าวงการอีกแล้วนะ
ขนเครื่องสำอางมาแต่งใบหน้าตัวเองค่ะแล้วพี่อ้อยเนี่ยก็ไม่พลาดเก็บโมเมนต์นี้ไว้
ถามคุณยายก็คือคุณแม่เขาเนี่ยนะแม่แม่จะแต่งหน้าไปไหนเนี่ย
คุณยายมาราศีตอบว่าแต่งหน้าไปถ่ายโฆษณาสิเออจะเป็นยังไงไปดูความน่ารักกันหน่อยค่ะ

เข้าใจไปมีคนเขามาเอาไปโฆษณา

โฆษณาขายสินค้าโฆษณาอะไรหลายอย่างเลยล่ะ

ยังไม่มีใครติดต่อไปเลยเตรียมชุดกันแล้ว
ค่ะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมค่ะ

สวยแล้วฮะ เป็นไงดีแล้วสวยยัง สวยแล้วค่ะสวย
เป็นไงสวยหรือยังเออลูกค้าพร้อมไม่พร้อมแต่ว่าพรีเซนเตอร์พร้อมแล้วนะคะ
คุณผู้ชมนี่คือน่ารักมากคุณยายอายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าเป็นผู้สูงวัยที่แข็งแรงสุขภาพดีมาก
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่บ้านกันได้นะ
อยู่บ้านจะได้มีความสุขไม่เครียดนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นคุณยายที่แข็งแรงมากจริงนะครับ